เรื่องราวชวนขนลุกสู้เลย
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่เอ๋เชิญยิ้ม

เรารายงานข่าวตลอดว่าพี่เอ๋แกชอบไปทำบุญ
ส่วนตัวก็เชื่อว่าผลบุญทั้งหมดจะส่งไปถึงลูกชาย
อย่างน้องอาร์มพีรพลซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
สูญเสียลูกชายไปเนาะ ใช่นะคะที่เห็นตามภาพเนี่ยแหละค่ะ
และเรื่องขนลุกที่เรากำลังจะเล่าก็คือ
เรื่องที่น้องอาร์มเนี่ยกลับมาหาพี่เอ๋ในฝัน

ปรากฏว่าคุณผู้ชม เจ็ดแปด เดือนผ่านไป

แบบพี่เอกคือไปทำพิธีเชิญเทวดาประจำตัว
คือแกไปทำบุญในป่าชงป่าช้าแกทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็

เอาไปฟังดีกว่าว่ามันขนลุกขนาดไหนค่ะ

คือหลับไปแล้วฝันว่าเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสะดุ้งตื่น

กลับมานอนต่อฝันต่อเนื่อง

มาสองครั้งกอดมาสองครั้งเลยแล้วก็ร้องไห้
แล้วผมก็บอกว่ามาเยียใจกับลูกว่าเอ่อ

หรือว่าที่พ่ออาจจะละเลย

เพราะว่าน้องอาร์มกับคุณพ่อเนี่ย

ก็ตามที่พี่เอ๋บอกเนี่ยค่ะลูกเขาก็อยากจะมาบอกว่า

อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแต่ใดก็แล้วแต่สิ่งที่พี่เอ๋ทำไม่หยุด

จิตใจจะได้แบบว่าปล่อยวางแล้วก็สงบมากขึ้นนะคะ